อีกอย่างนะป่าต้องเรียนรู้อย่างหนึ่ง
การบริหารการจัดการมหาวิทยาลัยชีวิตเนี่ยตอนนี้ต้องใช้แล้ว
เพราะอะไรพอมันมากขึ้นเนี่ยป่าต้องคิดแล้ว
เท่านี้ไม่พอดีกว่ามันต้องเอาจำนวนคนต้องพักใน

นั่นก็คือไม่ประสบการณ์หรอกก็คือหมายความเราดูเราจะรู้เลย
แก้ไขไปอย่างนี้อย่างนี้งั้นเออมันยังอันนี้มันยังไม่ค่อยดีเว้ย
ทำใหม่อะไรเงี้ยให้มัน ให้มันคล่องให้มันดีเป็นรูปเป็นรูปร่างขึ้นมานะฮะก็
ก็เกี่ยวไว้ตรงนี้ที่เรามองเนี่ยก็คือการเรียนรู้ในในชีวิตนี่

แล้วแล้วห้ามเด็ดขาดมันจะไปอีกแล้วนะคืออะไรป่ะ
เออทำแบบนี้หน่อยสิ อย่าไปอย่าไปอย่าไปเติมตุ่มตบแต่งอะไรนะ
ถ้าจะมีมีแบบใหม่อันเก่าก็ยังดำรงอยู่นะ

ไม่ใช่ว่าเดิมเออนี่จืดไปนี่หวานไปตายไปตามปากคนยังไงถูก

เพราะว่าผมพกกะทำมาส่งอเมริกาด้วยส่งอังกฤษด้วยไงเพราะว่า
กะว่าเออเป็นป่อเปี๊ยะที่ว่าใส่ฮอตดอกบ้างอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ถ้าไปส่งจีนก็ฮอตดอกหิมะ

ไม่ต้องแล้วเอาอันที่เราขายนี่แหละ
จะไปตับแต่งทำไมเราเขาไม่ให้ตับแต่ง

เออ นั่นแหละ original original ของต้นตำรับ
สรุปชีวิตของเขาจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้อีกหลายครั้งไหมฮะ
มันจะขึ้นลงตามอารมณ์ที่แปรเปลี่ยน
บัตรนี้เนี่ยถ้าได้เจอหลายครั้งไม่ยังกวนอยู่นะ

และบารมีธรรมที่มันได้ คือคนเราเนี่ยนะ

มันจะมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งคือมีความเป็นตัวตน

เราไม่จำเป็นจะต้องไปอิงอยู่กับอะไร
ทำในสิ่งที่ไม่ผิดศิลธรรมและข้อกฎหมาย

มันจะมีเกิดความศักดิ์สิทธิ์ในความเป็นคนศักดิ์สิทธิ

มันจะทำให้เราการวิ่งของเราเนี่ยมันสะดุด

เหมือนแบบป่าไปอย่างนี้ไม่รู้ ที่สุดเออ

เหมือนชีวิตปล่อยมันขอนลอยน้ำไปเรื่อย
ไม่รู้ว่าไปติดแก่งตรงไหนค่อย ค่อยชิดถ้ามันไม่ ติดกูก็ ลอยออกค่อยตะเกียกตะกายเนาะ

นะไม่ใช่ขอลอยน้ำ เป็นคนบังคับแพร่ที่
จะไปตามลำน้ำเนี่ยจะไปเจออะไรเดี๋ยวแวะ
ดู ถ้าขอนมันไม่มีตัวบังคับ ใช่ประมาณนั้น

แล้วในวงการล่ะ พวกเราคิดถึง

คือวงการนี้พูดตรงนะป่าไม่ใช่ว่าคนไม่ชอบ

ที่ใจเนี่ยไม่รู้เป็นไงรักมาก

คือหยุดไปทำอย่างอื่นเลย

ครับแต่ว่า แต่ก็แวะเวียนมานะแวะเวียนมาแบบนี้ไง

แต่ว่าละครเนี่ยป่าบอกแล้วเฮ้ยขอเถอะ

สบายดีนะโยม

ก็มีแค่นั้นแหละ แวบหนึ่ง

คือคนเราเนี่ย คนเรา มันก็เล่นหลายคน

ออกมาชั่วโมงฉันออกมาแวบนึง
ขอให้โยมมีความสุขนะ

ตอนมันไปไล่กันไงพระตามไปดูมั่ง

ไม่ได้พูดเราพูดถึง หมายความว่ายังไงเออเป็นพระที่ว่าเออคอยต่อเชื่อมให้พระเอกนางเอกได้ เออเออในละครเออ เออ

เหมือนกับมหาเหมือนกับมหาเถนคันช่องในพระนเรศวร

มันมีบ้างไง นี่อะไรของ เออ

ไม่ได้ออกจากวงการเลยนะป๋ายังอยู่ ป๋ายังอยู่ ยังอยู่
แต่ว่าดูว่าเออ จะไปทำ ก็เปล่า กลัวมันเอามาทำ ไม่เอาไง ก็ถูกของ
เราเกิดราศีใกล้กันบ้านก็เกิดในที่เดียวกัน

มันมีสิ่งหนึ่งนะ เราไม่อยากแสดงในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา ถูกต้อง
เราอยากแสดง ก็ให้พี่เทพไปเล่นเป็นขุนเป็นหลวงมีเมียหลายๆคนดุหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเฮ้ยอะไรเงี้ยสั่งพ่งสั่งไพ่ทำไมจะไม่ให้เราทำงี้ถูกต้องไหม ก็ได้
เมื่อเราก็มีอารมณ์ความเป็นลึกของเราเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหม
เป็นพระเอกก็เคยเป็นมาแล้ว แล้วที่เป็นนางเอก

แล้วงี้นะผมดูแล้วชีวิตเนี่ยยังอยู่กับวงเวียนกับวงการบันเทิงเนี่ยนะ
จะมากจะน้อย หมอดูมาสิบกว่าหมอเขาบอกว่าเทพจะหนีไง

เรารู้สึกอย่างนั้นจริงเราไม่ได้รู้สึกว่าป่าออกจากวงการ

มันยังอยู่แค่ป่าจะทำหรือเลือกที่จะทำได้
คือป๋าบอกว่าป๋าไม่เล่นตลกนี่หมายความว่าตลก
งานนอกหาป่าไปคณะตลกเทพโพงามเนี่ยไม่เอาแล้วตรงนั้นน่ะ

เอาเอาไอ้พัดมาตีหัวกัน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่มันเลยแล้ว มันเลยไปแล้ว
สุดท้ายอยากถามอะไรหมอดูคน

งั้นฟัง จงฟังตามดวงชะตานี้เนี่ย
เห็นดวงเนี่ยนะ ชีวิตของปะ

เป็นจุดของชีวิตที่ก้าวจะเริ่มต้น

ก็มองเห็นทางอยู่นะเริ่มเออเว้ย

ในโลกนี้เป็นของปลอมๆและเป็นของที่ไม่ใช่ของเราทั้งหมด ค่ะ
อย่าไปฟังใครอย่าไปเชื่อใคร
อย่าไปโอนอ่อนผ่อนตามใคร
มีคนมาล่อลวงหลอกลวงชักจูง